โควิดสิบเก้าตอนนี้เนี่ยบอกว่าต้องบอกว่ายังน่ากังวล นะฮะหลายจังหวัดหลายพื้นที่ใช่ค่ะ
ระยองชนบุรีนนทบุรีวันนี้ต้องจับตานะฮะดูภาพรวมก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิด สิบเก้า นะครับ สบคแถลงบอกว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นทั้งหมด
ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ราย เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยหนึ่งรายด้วยกันนะครับ แล้วก็อยู่ในสถานกักตัวของรัฐอยู่แล้วแปดรายด้วยกันนะฮะ คนหนึ่งที่มาจากต่างประเทศเนี่ยไม่เข้าสถานกักตัวของรัฐนะครับ แต่ว่าตอนนี้เจอตัวแล้วนะครับ รวมผู้ติดเชื้อสะสมของไทยนะครับ ตั้งแต่การระบาดรอบแรก
รวมทั้งรอบนี้ด้วยนะฮะณขณะนี้ หกพันหกร้อยเก้าสิบ รายนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะตามหน้าจอเลยนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
ผู้ป่วยสองร้อยห้าสิบรายที่ติดเพิ่มขึ้นใหม่ในวันนี้นะครับ
เกี่ยวข้องกับจังหวัดสมุทรสาครนี่เก้ารายนะฮะ
ระยองสอบสวนเสร็จแล้วสามรายที่เหลืออยู่ระหว่างสอบสวนโรคนะครับ
กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงเนี่ยมียี่สิบเก้ารายนะฮะ
แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดรายนะครับ
แล้วก็อยู่ในหลายจังหวัดด้วยมากที่สุดที่เจอณขณะนี้
จังหวัดชนบุรีหนึ่งร้อยแปดราย นี่นะฮะ
รายจังหวัดที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่มีจำนวนมากนะครับนอกจากชลบุรีนะครับ
ระยองติดเพิ่มห้าสิบสามนนทบุรีสิบเจ็ดสมุทรสาครสิบสอง
รวมตอนนี้เนี่ยทั่วประเทศนะครับมีจังหวัดที่ติด เชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมด
ตอนนี้สี่สิบแปดจังหวัด นะฮะจากเจ็ดสิบกว่าจังหวัด
ตอนนี้เราพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สี่สิบแปด จังหวัดนะครับ
ที่เพิ่มเข้ามาสามจังหวัดเมื่อวานยังสี่สิบห้าอยู่เลยนะ
วันนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือระนองอำนาจเจริญและตราดนะครับ

ตอนนี้เนี่ยไม่อยากให้เกิดลักษณะมาตรการเข้มถึงขั้นล็อกดาวน์เกิดขึ้น
เพราะว่าเราเคยใช้มาตรการเข้มมาแล้วในการระบาดรอบแรกนะครับ

ที่มีข้อกังวลกันว่าเอ๊ะบางสถานที่เนี่ย ไม่เห็นเขาประกาศ
งดกิจกรรมเขาดาวน์ปีใหม่เลย นะแล้วมันจะเสี่ยงไหม
ตอนนี้นะครับทางสบคมีประกาศล่าสุดมาในวันนี้นะครับ
ผู้ชมครับมีผลตั้งแต่สามสิบธันวาคมนะครับ
เป็นการกำหนดมาตรการควบคุมนะฮะ
หากฝ่าฝืนเนี่ยจะมีความผิดตามพรกรฉุกเฉินนะครับ

มั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค
หรือการกระทำอันเป็นการฉวยโอกาสซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชน
หรือกลั่นแกล้งเพื่อแพร่เชื้อโรค ค่ะ
ห้ามชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่รวมคนแออัด
เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคในพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือพื้นที่ควบคุม
กิจกรรมในครอบครัวในเคหสถานของตัวเองหรือกิจกรรมของทางราชการ
การชุมนุมหรือทำกิจกรรมต้องขออนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัด
ในพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดหรือพื้นที่เฝ้าระวัง
กิจกรรมภายในครอบครัวในเคหสถานของตัวเองหรือกิจกรรมของราชการ
ส่วนการเดินทางไปจังหวัดต่างๆ เมื่อกลับมาแล้วคุณต้องกักตัวไหม
ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดที่จะพิจารณานะฮะ ทั้งจังหวัด ต้นทางที่คุณไป สี่ประเด็น นี้นะครับ ที่ ค่ะ
แล้วก็จังหวัดที่คุณจะกลับมานะฮะหากเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงสูงมากเนี่ย
ตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่ตรงนั้นว่าเขาประกาศยังไง

ถึงแม้จังหวัดอื่นเขาไม่ได้บอกว่าให้ต้องทำอะไรอย่างไร

ท่านต้องดูนะครับว่าพ่อเมืองของท่าน
หรือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของท่าน
อาจจะไปประกาศวันที่ท่านกลับไปถึงแล้วก็ได้
ว่าเขามีข้อแม้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ในฐานะที่ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด

ถ้าเขาบอกว่าถ้าคุณไปจังหวัดนี้
ซึ่งมีอัตราความติดโรคสูงกว่าจังหวัดของเขา
ก็มีสิทธิ์ที่จะให้ ตัวท่านเองทำ
ในสิ่งที่เขาจะแสดงถึงความปลอดภัยนะครับ
ที่เราเคยได้ยินจำได้ไหมฮะก่อนหน้านี้ที่
มีบางจังหวัดในภาคอีสานถ้าคนออกเข้ามาในกรุงเทพมหานครกลับไปนี่เขา
ซึ่งอันนี้ถ้าเข้าเมืองเขาก็ต้อง
ก็ต้อง เขาเรียกอะไรเข้าเมืองตาหลิ่วหลิ่วตาตามที่ว่าก็คือต้องรับกติกาของเขานะครับ
เพราะฉะนั้นณตอนนี้ ข้อสรุป ที่จะเกิดขึ้น
คงต้องรอประกาศของแต่ละจังหวัดที่จะออกมา
ตามพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่างๆ มูล
เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้การเดินทางท่านเดินทางได้

ได้มีการล็อกดาวน์เพียงแต่ว่าเมื่อท่านไปจังหวัดไหนก็แล้วแต่
แล้วกลับมาที่จังหวัดนั้นที่ท่านต้องมาทำงานต่ออะไรต่อเนี่ย
ท่านก็ต้องฟังการประกาศของแต่ละจังหวัดในช่วงเวลานั้นแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่า ต้องรอ ประกาศ จาก ทางแต่ละ จังหวัดอยู่ใน สถานที่กักกัน ที่รัฐจัดให้แปด
ก็ขึ้นอยู่กับว่าจังหวัดนั้นจะประกาศในวันไหน

เราก็ต้องเตรียมพร้อมในการปฏิบัติตาม
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ไปไหนก็ดี
ตอนนี้ก็ห้ามมั่วสุมห้ามชุมนุม
นอกจากคุณจะอยู่ในพื้นที่ในบ้านของคุณในเคหาสถานของคุณ นะคะ